คุณผู้ชมครับลองถามตัวเองดูซิว่าทุกวันนี้เราอ่านหนังสือมากน้อยแค่ไหน
แต่คงต้องบอกว่าพฤติกรรมของคุณผู้ชมมีการเปลี่ยนไป
จากการไปซื้อหนังสือมาเล่มหนึ่งมาเปิดนั่งอ่าน
ตอนนี้ก็เริ่มเป็นที่นิยมเพิ่มมากขึ้นครับ
ทำให้เป็นช่องทางในการทำรายได้ให้กับนักเขียนมากขึ้น
เอานังสือออฟไลน์ของตัวเองมาใส่บนออนไลน์
แล้วก็เป็นการขยายฐานคนอ่านได้เพิ่มมากขึ้นด้วย
นี่คือช่องทางใหม่ที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ปัจจุบันนี้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณจีรภาสุริสุขครับ
หนังสือพิมพ์ นิตยสาร การ์ตูน และหนังสือหลากหลายประเภท
ที่เป็นทั้งช่องทางการจำหน่ายและช่องทางการอ่านออนไลน์

ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารสินค้าบริษัทอุ๊กบี
เปิดเผยว่าในช่วงแรกคนไทยอาจจะยังไม่คุ้นเคย

และเปลี่ยนพฤติกรรมการอ่านจากหนังสือเล่ม
มาสู่หนังสือบนออนไลน์เพิ่มขึ้นค่ะ

เขาเรียกมันเป็นเป็นการเขียนหนังสือเป็นเล่มปกติอยู่แล้ว

เราได้มองเห็นความสำคัญตรงนี้นะครับ
เราก็เลยมีการได้ได้เชิญได้ไปแนะนำนักเขียน

ถ้ามีคอนเทนต์ที่เป็นหนังสือเล่ม
เพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่เอื้อกัน
ในการที่จะทำให้หนังสือเล่มเนี่ยขายได้ด้วย
เพื่อสร้างอำนวยความสะดวกให้กับผู้อ่าน
ด้านนักเขียนหนังสือเลขคลิกชีวิต
เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการจัดจำหน่าย
เพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับผู้อ่าน

เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวพลังของเลขลิขิต

จนทำให้ติดอันดับของ best seller บนแอปพลิเคชัน
ภายในเวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
เป็นโอกาสในการเพิ่มกลุ่มลูกค้าได้ง่ายๆเลย

บางครั้งที่เก็บอาจจะทำให้เราหาของไม่เจอ
หรือว่าถ้าเกิดการเสียหายจากน้ำท่วมหรืออะไรก็ตาม

ส่วนหนึ่งผลมาจากการใช้งานสมาร์ทโฟนที่เพิ่มขึ้น
ทำให้กระตุ้นพฤติกรรมของนักอ่านออนไลน์มากขึ้นค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน